เอาจากเรื่องของจราเข้ไปดูเรื่องของลิงแสมคุณผู้ชมเป็นลิงแสมแม่ลูกอ่อนลูกเพิ่งคลอดมันกอดลูกเอาไว้ รถชนลูกลูกเนี่ยกระเด็นออกจากอ้อมอกของแม่ลิงลูกรอดแต่แม่ลิงอะตาย ก็เลยเป็นอืม อืม
กลายเป็นลูกลิงกำพาแล้วดูสิห่อเหมือนกับเด็กทารกอะนะ นะครับเฟซบุ๊คของคนที่ชื่อว่าสัสิพงศ์บุญสมภพพันธ์นะฮะได้โพสต์ภาพลูกลิงแสมในสภาพที่บอบช้ำเหลือเกินหลังรอดตายจากการถูกรถ
แบบนี้ ช่วยช่วยกันแชร์ช่วยช่วยกันคิดหน่อยจ้า ช่วยลูกลิงน้อย
ด้วยเพิ่งเกิดออกมาเลือดยังติดอยู่ที่ตัวเลยอะแม่มันโดน
รถชนช่วยกันหน่อยค่ะเราเลี้ยงไม่ได้ผิดกฎหมายแน่นอนจะทำ
ยังไงดีพิกัดเขาหลวงนะฮะก็อ่าพอทีมข่าวเราเห็นโพสต์
นี้ก็เลยเดินทางไปคุยกันกับผู้โพสต์นะบอกว่าเนี่ยมี
พลเมืองดีไปพบเหตุการณ์นี้เข้านะมีรถยนต์เนี่ยไปชนลิง
สมแม่ลูกอ่อนจนลูกลิงเนี่ยกระเด็นออกมาจากอ้อมอกแม่แล้ว
นอนอยู่กลางถนนสภาพหายใจรวยลินใกล้ตายแล้วจุดที่พบ
อยู่แถวแถวบริเวณเขาหลวงที่เพชรชบุรีพลเมืองดีก็เลยรีบ
จอดรถแล้วเข้าไปดูพบว่าลูกลิงสมัยยังคงมีชีวิตอยู่ก็
เลยนำลูกลิงมอบให้กับแม่ค้าที่ขายอาหารลิงนะฮะอยู่ที่
บริเวณเชิงเขาหลวงผู้โพสต์ก็ถ่ายภาพแล้วนำเรื่องนี้ไป
ทำยังไงดีล่ะนะฮะกระทั่งมีมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าทราบ
เรื่องก็เลยติดต่อขอรับลูกลิงไปดูแลชั่วคราว โดย
จะส่งลูกลิงสมไปให้กับทางประสุทธิ์จังหวัดเพชร
บุรีดูแลแล้วก็ประสานไปยังศูนย์อนุบาลสัตว์ป่าห้วยทราย
เอาลูกลิงไปดูแลต่ออย่างถูกต้องต่อไปนะครับสำหรับลิง
สมนั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่กฎหมายไม่อนุญาตให้
ชาวบ้านเลี้ยงนะครับ ถ้าจะเลี้ยงต้องได้รับอนุญาตจาก ค่ะ
พนักงานตามกฎหมายเท่านั้นนะฮะดูสิเพิ่งจะคลอด
เขาบอกตัวยังแดงหน้ายังมีเลือดติดอยู่เลยนะคะ